คุณผู้ชมครับหลังจากการประชุมช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นำกำลังไปตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จ
แล้วก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงท้ายเบรกที่แล้ว
ว่าพอเข้าไปได้คือเข้ามาจากทางประตูแปด

พื้นที่เหมือนคล้ายกับเป็นโดมคว่ำแล้วก็ลานกว้างเนี่ยนะครับ
จนกระทั่งบุกเข้ามา สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า โซนด้วยกัน
ที่พบคือเพียงแค่ความว่างเปล่าและเครื่องออกกำลังกายเท่านั้น
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณเศรษฐาโสรินสดจากวัดพระธรรมกายครับ

เจ้าที่วัดพระธรรมกายได้มีการเพิ่มความรักษาความปลอดภัย
เข้มงวดเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่าน
กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็ทางตำรวจ
ได้นำกำลังบุกเข้ามาได้ เป็นสำเร็จนะครับ
ซึ่งในขณะนี้ ทางพระผู้ใหญ่นะครับ
ได้มีการประชุมหาลือกับทางศิษยานุสิตภายในวัดนะครับ
ได้พูดถึงเรื่องของการ ความเป็นอยู่ภายในวัดนะครับ
หลังจากที่พื้นที่โดยรอบวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เขตควบคุมพิเศษครับ
ที่ผ่านมานะครับที่ ที่ได้เข้ามาสังเกตการภายในพื้นที่ชั้นในของวัดพระธรรมกายฝั่งประตูที่ห้า
จุดนี้เป็นจุดที่ ศิษยานุศิษย์นะครับเดินทางเข้ามาตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำวานที่ผ่านมานะครับ
ว่าจะมีทางที่ เข้ามาตรวจค้นภายในวัดครับซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้ามาสังเกตการในพื้นที่ชั้นขออภัยครับพื้นที่ชั้นในนะครับ
โดยพบว่า ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้มีการปฏิบัติธรรมของศิษยานุศิษย์ทางวัดพระธรรมกายนะครับ
บุกเข้ามาทันทีนะครับซึ่งประตูที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้มีการ
ขออภัยนะครับได้มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ซึ่งเป็นการปะทะระหว่างตำรวจกับทางพระสงฆ์นะครับคุณผู้ชมครับ
และต่อมานะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ
คณะศิษยานุศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ภายในหอฉันคุณยายเนี่ยนะครับ
ได้นำกำลังมวลชนเข้าไปที่บริเวณอาคารร้อยปีนะครับ
เพื่อที่จะเตรียมปิดกั้นไม่ให้ทางตำรวจเนี่ยนะครับได้นำกำลังเข้ามาภายในวัดนะครับ
ขณะที่พระสงฆ์จำนวนร้อยรูปนะครับก็รวมตัวการปิดล้อมกำลังเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นนะครับได้มีการเจรจากันนานกว่าสองชั่วโมงครับ
ซึ่งทางเจ้าที่ได้สามารถเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่บริเวณสังฆวาส ของพระสงฆ์นะครับ
แต่ว่าก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ
จากนั้นทางตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นเป้าหมาย ตรวจค้นเป้าหมาย
ซึ่งเป็นกุฏิที่อ้างว่าเป็นของหลวงพ่อธรรมชโยได้นอนพักรักษาอาการอาภาษณ์
กายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยเท่านั้นทางเจ้าที่หลักฐานเท่านั้นครับ
ซึ่งหลังจากวันพรุ่งนี้นะครับทางเจ้าขออภัยนะครับทางตำรวจนะครับจะนำกำลังเข้ามาตรวจค้น
ที่หอฉันคุณยายตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับในเวลาแปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ครับ
ผมเศรษฐาโสรินรายงานจากหอฉันคุณยาย
ภายในประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ